ส่วนข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้เขาใส่กางเกงในตัวเดียว
ขึ้นไปท้ายกระบะที่มีถังน้ำมันอยู่นะ
แล้วก็เอาน้ำมันมาชะโลมตัวเองไปหมดเลย
ทีนี้เขาโวยวายบอกมีคนจะมาฆ่าเขา

โอ้โหเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะกว่าจะระงับเหตุได้ก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงตั้งแต่เย็นจนฟ้ามืดเลยค่ะคุณผู้ชม
ทางด้านผู้กำกับสพรัฐนาวาปีเนี่ยที่แรกเขาได้รับแจ้ง
ว่ามีผู้ชายโวยวายอยู่ท้ายกระบะแล้วมีถังน้ำมันอยู่ด้วย
รถคันนี้จอดอยู่ตรงถนนสายบ้านนาชุมช้างบ้านนาสิง

เจ้าหน้าที่เขาก็เลยสั่งการให้รองผู้กำกับไปตรวจสอบ
พอไปถึงเจอผู้ชายคนนี้อยู่ในสภาพคือใส่กางเกงในตัวเดียว
อายุเขาเนี่ยประมาณสักห้าสิบปีแล้วดูนั่งอยู่แบบนี้ค่ะ
เนี่ยฮะแล้วก็ชะโลมน้ำมันใหญ่เลยนะฮะชะโลมตามตัวตามหัว
ใช่ค่ะกลิ่นน้ำมันนี่โอ้โหคละคลุ้งเหม็นหึงแถวนั้นเลยนะคะ
แล้วเขาโวยวายพอเจ้าหน้าที่ตำรวจมามาคุยกับเขา
เขาก็บอกว่าเนี่ยมีคนจะมาฆ่าเขา
แล้วก็พูดจาวกไปวนมาไม่ให้ตำรวจเข้าใกล้ด้วย
ตอนนั้นตำรวจพยายามมองไงว่าเขามีมีดเขามีปืนอะไรอยู่ในมือไหม
ปรากฏไม่มีนะแต่เขาใช้น้ำมันดีเซลที่อยู่ในถัง
เอามาลูบตามเนื้อตามตัวค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องเตรียมถังดับเพลิงขนาดพกพา
เพราะไม่รู้ไงว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
แล้วก็เกลี้ยกล่อมอยู่สักประมาณสองชั่วโมง

แล้วก็ตกลงมาจากถังน้ำมันคือมาอยู่หลังรถกระบะ
ครับทีนี้ตำรวจเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ
ไปตะคุบตัวไว้เลยนะคะ
ก็มีการเปิดเผยนะครับบอกว่าผู้ชายคนนี้มีอาการป่วยทางจิต
จากการใช้ยาเสพติดมานานนะครับ
แล้วก็เป็นบุคคลที่อยู่ในบัญชีเฝ้าระวังของตำรวจด้วย
จริงแล้วผู้ชายคนนี้จะมีน้องชายคอยดูแล

น้องชายไปทำธุระทำให้ไม่มีคนดูแลและอยู่คนเดียว
และตำรวจคาดว่าไม่ได้กินยาต่อเนื่องทำให้เกิดอาการคลุ้มคลั่ง
หอนแล้วว่าจะมีคนมาทำร้ายก็เลยวิ่งหนีออกจากบ้าน
พอเห็นรถกระบะของคนงานก่อสร้างจอดอยู่ก็ขึ้นเลยฮะ
แล้วก็ตรงนั้นมีถังน้ำมันดีเซลสำหรับทำงานก่อสร้างทางอยู่บนกระบะพอดี
เขาเลยเปิดถังเอาน้ำมันมาชะลมร่างกาย
แล้วก็ขึ้นมานั่งบนถังน้ำมันส่งเสียงดังโวยวายนะฮะ

กลัวฮะเขาเอาน้ำมันชะโลมตัวแล้วไม่รู้ว่ามีไฟชงไฟแชคอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวจุดไฟเผาตัวเองจะอันตรายนะครับ

ตอนนี้นะฮะตำรวจควบคุมตัวเอาไว้
และทีนี้ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลเมื่อวาน
ส่งโรงพยาบาลรัตนวาปีประสานญาติมารับ

ถ้าญาติจะให้ส่งตัวโรงพยาบาลจิตเวท
ก็ดำเนินการต่อเลยฮะ